พาไปดูงานแต่งที่จังหวัดยะโสธรถามว่ามันแปลกตรงไหนอะ
ไม่รู้สิเห็นภาพนี้แล้วมันดีต่อใจยังไงไม่รู้
ขนาดเราเห็นเนี่ยเรายังรู้สึกดีแล้วคู่บ่าวสาวอะ
มันเป็นใต้ถุนบ้านธรรมดาธรรมดาดูแบบนี้ไม่รู้เลยใช่ไหม
ดูแบบนี้ไม่รู้เลยใช่ไหม นี่คือใต้ถุนบ้านธรรมดามาก ไม่รู้
และฝาบ้านก็เป็นสังกษีคุณแต่ถูกเนรมิตใช้คำนี้ไม่ผิดนะคะ
ถูกเนรมิตให้เป็นงานแต่งลักษณะคือดูหรูหราเหมือนห้องโถง
ของโรงแรม นี่สถานที่จริงด้านซ้ายเหรอ เออนี่
ออร์แกไนท์ฝีมือดีมากคือคู่บ่าวสาวบอกว่ามันดีมากเลยอะ
ไม่รู้ยิงปืนนัดเดียวได้นกกี่ตัวอะ มันได้แต่งที่บ้านด้วยนะ
แต่งที่ไหนก็ไม่สุขใจเท่าที่บ้านเรา
เขาว่าแบบนี้สองราคาก็ถูกสามดีต่อใจอะเห็นไหม
หลายคนที่ไปร่วมงานแขกเรือนี่บอกว่าโอ๊ยตายแล้ว
มันดีมากเลยอะมันดีที่สุดเลยแล้วเนี่ย
ทุกคนบอกว่าตะลึงนะฝีมือของผู้จัดงาน
บ้านหลังนี้อยู่ในอำเภอทรายมูลจังหวัดยะโสธรค่ะ
ส่วนออร์แกไนท์ฝีมือดีที่เนรมิตบ้านธรรมดา
ให้กลายเป็นลักษณะเหมือนโรงแรมหรูเนี่ยชื่อว่าออร์แก
เฮือนฮักเวดดิ้งแอนด์ดีไซน์นี่แหละค่ะ
เครดิตเขาหน่อยคือบ้านที่จัดงานเนี่ย
อยู่ที่ยะโสแต่เจ้าของออร์แกไนท์เนี่ยเขาอยู่ขอนแก่น
มาจัดให้แบบนี้สวยงามเนอะ ใช่ประหยัดมาก ประหยัดด้วยนะ
ประหยัดค่าสถานที่ไม่เคยแต่งงานแต่รู้ว่ามันเป็นแสน
ค่ะมันแพงเนอะมันแพงมันแพงบางพื้นที่นี่เป็นล้านเลยนะ
ค่าจัดงานนะโดยเฉพาะโรงแรมหรูๆ เนาะ ค่ะ ประหยัดประหยัดไปได้เยอะเลยเนี่ยนะคะ